ท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวที่นั่นเขาทำกันอย่างไรบ้างไปติดตามกันหน่อยจ้า
นี่เห็นไหมลิฟต์นะจ๊ะลิฟต์แก้ว
อุ้ยเป็นไง เก๋ไก่เนอะ ดูสะดวกสบาย ดีอะ
อันนี้ลิฟต์แก้วแล้วที่คุณซื้อวันนั้นโรงแก้วเหรอ?
โรงแก้วอันนี้เก็บไว้ให้ผมเองเอ๊ะผมยังไม่ได้ซื้อนะใบตอง
แต่ที่นี่เขาทำลิฟต์แก้วแล้วทันสมัยจริงแล้วก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้ทั้งพระผู้ใหญ่บางท่านอาจจะอายุมาก
รวมไปถึงญาติโยมนักท่องเที่ยวบางท่านก็อายุมากเหมือนกันเดินไม่สะดวก
ที่นี่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์นะใครก็เอาลงไม่ได้นะ

วงหาตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนี่แหละ ค่ะคุณผู้ชมครับ
เขาสร้างลิฟต์ขึ้นมาเพิ่มเติมจากการ

ว่ากันว่าใช้ลิฟต์เนี่ยในการขึ้นสาราการประเรียนอำนวยความสะดวกให้ชาวบ้านผู้สูงอายุผู้พิการได้ขึ้นมาทำกิจกรรมทางศาสนาได้สะดวก
นะก็เป็นสิ่งที่ญาติโยมผู้ใจบุญนั่นแหละค่ะเขาร่วมแรงร่วมใจสร้างให้กับทางวัดนะคะ
ด้านหลวงพ่อเสมอเจ้าอาวาสท่านบอกว่าที่ผ่านมานั้นนะคะผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ยโอ้โหอยากมาทำบุญ
แต่เดินขึ้นสาราการประเรียนลำบากต้องมีลูกหลานคอยประคองบางทีมันก็เสี่ยงอันตรายค่ะ
ทางวัดก็เลยมีโครงการแหละนะทำลิฟต์ขึ้นมาเป็นการอำนวยความสะดวกนะคะซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้ถึงห้าร้อยกิโลกรัม
แล้วก็เป็นลิฟต์แบบลิฟต์แก้วโปร่งใสมองเห็นแบบนี้ด้วย ใช่ส่วนด้านล่างศาลาการประเรียนเนี่ยก็ยังมีผู้ใจบุญ ค่อยๆลงอย่างนี้
บริจาคเงินสมทบมาสร้างห้องน้ำด้วย ใหญ่เลย โอ้นี่ห้องน้ำยังใหญ่
ห้องน้ำวัดแสวงหาข้างในเป็นไงสะอาดสะอ้านเรียบร้อยดูดีเหมือนกับในห้างเลยเห็นไหม ผมผมอยากดูหน้าห้องน้ำอีกสักรอบ มันเป็นภาพประทับใจและเป็นความฝัน ทำไมคะ
นายชนะเดชพิรัตนมงคลชาตะ
เดี๋ยวชาตะอะไรล่ะอุปถัมภ์สิ
เอาคิดดีทำดีก็อนุโมทนาไปด้วย
แล้วก็ขอร่วมชื่นชมผู้ที่ทำสิ่งดีแบบนี้ด้วยค่ะ

วันหนึ่งคุณชนะจะมีชื่อติดกำแพงวัดค่ะ